การแจ้งข้อกล่าวหามัน มันต้องรอถึงสิบวันหรือว่ามันจำเป็นต้องรอขนาดนี้เลยครับ
เพื่อจะรอใบพ่งใบแพทย์จะสาหัสไม่สาหัสอะไรยังไง
โดยข้อที่จริงแล้วเราก็สามารถแจ้งข้อกล่าหาได้เลย
แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ในเรื่องของอย่างที่ที่เรียนให้ทราบในเบื้องต้นนะครับ
ว่าเราเราการแจ้งข้อหาในเบื้องต้นเนี่ยเอ่อ
มันเป็นฐานความผิดคนละฐานกันและการการดำเนินคดีเนี่ยสมมุติถ้าว่า
เราแจ้งข้อหาเบื้องต้นซึ่งใบแพทย์ยังไม่ออกเนี่ยนะครับยังไม่ได้ยืนยันมาเนี่ย
ชันสูตรบาดแผลเนี่ยแจ้งเป็นการทำร้ายร่างกายผู้อื่นรับอันตรายแก่กาย
ซึ่งมันมีโทษไม่เกินสามปีซึ่งการถูกดำเนินคดีหรือการฟ้องต่อสารเนี่ย
จะต้องไปขึ้น ฟ้องต่อสารแขวงนะครับ เราเราแจ้งไว้ก่อนแล้วเราไปแจ้งเพิ่มไม่ได้เหรอฮะ
เพราะถ้าเกิดว่าเพราะว่ามันถ้าเป็นบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะครับ
การรักษาพยาบาลเกินกว่า ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็มีโทษจำคุกสูงกว่าสารแขวง
ก็คือห้าปีซึ่งซึ่งจะต้อง ดำเนินคดีฟ้องต่อสารจังหวัดนะครับ
ซึ่งถ้าเราถ้าเราไปแจ้งข้อหาใน ทำร้ายร่างกายธรรมดาเนี่ย

แล้วถ้าเกิดว่าทางผู้เสียหายเขาทางผู้ถูกกล่าวหา

ก็จะต้องเป็นลักษณะของการฟ้องใบแดงคือการฟ้องสารแขวง
ซึ่งภายหลังเนี่ยเกิดไปแพทย์ออกมาเป็นบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งเราจะนำไปฟ้องสำนักภายหลังนี้ก็เกิดความเสียหาย
ก็เกิดผลเสียกับกับผู้เสียหายมากกว่า ทางข้อกฎหมายครับ

ทีนี้ที่ที่ทางคุณเป้ผู้เสียหายเขาบอกโอ้โหมัน
มีคำกล่าวอ้างที่มันหลุดรอดมาแล้วเขาได้ยินบอก
เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนดำให้เป็นขาวอะไรต่างนานา
ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีใครที่จะสามารถมาเปลี่ยนดำให้เป็นขาวอะไรยังไงได้ใช่ไหมครับ
และยืนยันว่าเราจะดำเนินคดีด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ซึ่งผู้บัญชาได้ กำชับ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้การ
หรือผู้บัญชาระดับขึ้นไปก็บอกกำชับออกมาว่าให้ดำเนินคดีอย่าง ถูกต้อง
แล้วตรงไปตรงมานะครับให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายครับ
โดยภายใต้พยานหลักฐานที่เราที่ปรากฏนะครับ

สำหรับความคืบหน้าทางคดีแล้วก็ข้อมูลนะครับท่านครับ ครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับท่านครับ